ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของสามีภรรยาเหมือนกันค่ะ
คือสามีเนี่ยเครียดหึงห่วงภรรยา

เครียดถึงขั้นนะไปซื้อเหล้าขาวมาดื่ม
แล้วก็ดื่มย้อมใจจนเมาเละเลยสุดท้าย
เอาเครื่องเลื่อยยนปาดคอตัวเอง

บ้านหลังนี้อยู่ในซอยบ้านแม่น้ำตำบลแม่น้ำอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี

นายภัยรัฐอายุสามสิบห้าเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะ
สภาพศพใส่กางเกงขาสั้นใส่เสื้อยืด
บาดแผลนี่เวอะหวะเต็มไปหมดเลือดไหลนองเต็มพื้น
ปลายเท้าของผู้ตายมีเครื่องเลื่อยยนต์วงเดือนไฟฟ้าสีฟ้าหนึ่งเครื่อง
แล้วที่เลื่อยก็มีคราบเลือดติดอยู่
แม่กับพี่สาวของผู้ตายบอกว่าผู้ตายมีอาชีพรับเหมาทำเฟอร์นิเจอร์ค่ะ

ภรรยาทำงานเป็นแคดดี้ที่สนามกอล์ฟแห่งหนึ่งบนเกาะสมุย

ผู้ตายพาลูกกับภรรยาไปกินข้าวนอกบ้าน
อาศัยจังหวะที่ภรรยาไปเข้าห้องน้ำ
เอาโทรศัพท์ของภรรยาที่วางอยู่บนโต๊ะมาเปิดดู
แล้วมันเห็นภาพแบบนี้
เขาอ้างว่าเห็นภาพภรรยากอดกับผู้ชายคนใหม่

พอกลับมาถึงบ้านถามภรรยาเลย
รูปผู้ชายในมือถือคือใคร
แต่ภรรยาโมโหใส่โมโหมาก
แล้วก็บอกว่าหมดรักกันแล้ว

แล้วก็รีบขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไปเลย
จากนั้นค่ะภรรยาของผู้ตายส่งข้อความไปทางไลน์
ลักษณะข่มขู่บอกว่าเดี๋ยวจะส่งคนไปทำร้าย
ตัวฝ่ายชายเขาเครียดแล้วกลายเป็นซึมเศร้า
บอกกับแม่ว่าฝากดูแลลูกด้วย
แต่แม่ของฝ่ายชายบอกก็ไม่ได้เอกใจอะไร
วันเกิดเหตุเมื่อคืนฝ่ายชายก็ไปซื้อเหล้าขาวมา
เหล้าขาวย้อมใจแล้วเอาเลื่อยยนนะคะปาดคอตัวเอง
แล้วที่ปาดคอเนี่ยต่อหน้าแม่กับพี่สาวด้วยนะแม่กับพี่สาวก็นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ
ฝ่ายผู้ชายนี่หวังว่าอยากได้อยากได้เมียตัวเองกลับคืนมาพาพาเมียพาลูกไปเที่ยวหวังในใจนะคะ แล้วก็
มากแล้วก็ไปเที่ยวเสร็จแล้วแล้วก็สงสัยฝ่ายนี้ค่ะ
ไปแอบดูโทรศัพท์ ไปแอบดูโทรศัพท์ว่าฝ่ายหญิงอะคบกับใคร ทั้งปรากฏว่ายังมี
รู้นะในใจรู้อยู่ว่าเขาคบอยู่แต่ว่าอยากรู้แต่ไม่รู้ว่า
บกับใครนั่นแหละปัญหาของมันแล้วผู้หญิงคนนั้นเขาเขาโมโห เขาโมโหแล้วเขาเขาเฟซ

ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดจังหวัดสุรินทร์
แต่ก็ยังไม่ได้มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมจากฝั่งของภรรยานะคะ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากครอบครัวของฝ่ายชายที่เขาฆ่าตัวตายที่บ้าน